ได้ แต่ที่หวั่นไหวก็คือเรื่อง

เรื่องค่าธรรมเนียมที่ลงทุนไป

โอเค ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยู่ทำงานอยู่ธนาคาร
อยู่ในในกลุ่มของการลงทุนกองทุนนะคะ

เราอุตส่าห์ทำแบบสอบถามไปแล้วว่าเราเสี่ยงได้ต่ำมาก
ก็ยังมาหลอกขายเสียงระดับห้าเราอีก
นี่คือเป็นสิ่งที่พี่ศรีทำให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่สนุกแล้ว
เต้นคุกกี้เสียงไทยตลอดเวลา
มองเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
บส่งใจไปนิดแต่ดูเธอช่างเฉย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

พันธุ์เร็วมากเราก็ว่าบ้านเรามีมุงลวดทำไมยุงมันเข้ามาได้
นุ้ยแล้วยุงเนี่ยนะเวลามันบินที่อื่นไม่ได้ยินเสียงนะ
พอมาบินข้างๆหูทำไมเราถึงรู้ว่ามีมันเนี่ย
ก็หูมันรับเสียงสิเนอะ

แต่หลังๆพี่ใช้ไอ้ไม้นั่นแล้วไม้แบต ฟาด อ๋อแต่
แต่แต่แต่แต่ แต่พี่ก็ต้องใส่บาตรให้คุณเขา
พี่รู้ไหมถ้าพี่แป๊ะไปโดนอย่างนี้นะไม่ตายนะคะ
ตกปุ๊บพี่ต้องแป๊ะอย่างนี้เลยนะคะ

ศีลห้าขาดไม่พอขาดดันศีลแปดเลย
แกตามไปฆ่าเขาอีกนะจุดเกิดเหตุนะ
ทำไมอะก็เขามากัดลูกหนูอะ

เอาจริงก่อนมีลูกนะไม่ตบยุงเลยสักตัว
เออ แต่พอมีนะ มันแค้นเนาะ คือมัน

เขาก็นำพามาไข้เลือดออกมันน่ากลัวไงพี่ ทีเนี้ยก็อาจจะบาปเยอะหน่อยสำหรับการตบหรือว่าการใช้ไม้ช็อตคุณเขา เราก็เลยมี
เราก็มีนวัตกรรมที่จะทำยังไงที่จะแก้อาการคัน อ่าปกติเนี่ยก็ทายาหม่องไปใดๆไป ใช่ไหมฮะ เออแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมนะจ๊ะ เป็นเครื่อง Bite Helperอ่า ก็ ย่าไงย่ายายบอกให้ทายาหม่องก็พอแล้วไง เป็นยัง ไง
ของเมืองนอกคือเขาใช้ระบบดีนะคุณผู้ชม
ใช้ความร้อนแล้วก็การสร้างแรง
พี่พี่ดูดิเขาทำการทดลองโดยการที่ใช้ตัวเองไปกัดอะ

วิธีการก็คือว่าเขาจะใช้ความร้อนกับแรงสั่นสะเทือนเข้าไปนะคะ

มันจะปล่อยสารที่ทำให้คันด้วย จ้ะ

มันก็ยังปล่อยสารทำให้เราคันด้วยบวมอย่างนี้นะคะ

ตัวเครื่องนี้เนี่ยค่ะเขาจะไปช่วยสร้างความร้อนแล้วก็แรงสั่นสะเทือนขยายตัวเส้นเลือด

สำหรับคนที่คันโดยที่ยุงไม่กัดก็ใช้ได้ไหมคะน้องนุ้ย

มันอยู่ที่ว่าจุดตรงนั้นคันอะไรคันตรงไหน บาง
ถ้าคันบางจุดต้องใช้เป็นวิจารณญาณและจิตสำนึกแทน

แต่อันนี้หมายถึงว่าจุดที่คันซึ่งเกิดจากยุงลาย

เพื่อแบบว่ามันจะได้ไม่ไม่ไม่ขันมาก
อันนั้นคือของชาวต่างชาติเขาเอาแบบมาไทยสไตล์
ไทยทรายมาเลยหลายคนอาจจะคุ้นเสียง

เหมือนเหมือนเวลาพี่รปภนับคนเข้าห้างอะ

มันก็คือการที่เราจะใช้ระบบนี่คุณผู้ชมดูตรงนี้นะตรงนี้นะ
เหมือนไฟฟ้าช็อตอะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมี
คือหมายถึงยุงกัดไปแล้วแล้วก็ขึ้นเป็นเป็นตุ่มแล้ว

ไม่อยากเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นประกายไฟนิดนึง

คือเทียบเท่าว่าเอาอาการเจ็บแทนอาการคัน

ก็มันไม่มีจุดคัน เจ็บนิดเอาลองเช่น

ทำไมนุ้ยต้องยิงตัวเองอ้าวก็นุ้ยเป็นคนนำเสนอเรื่องนี้

ไม่เป็นไรเผื่อคุณผู้ชมสนใจเก้าสิบเก้าบาท

คือถ้าเกิดมันเป็นแผลนูนอะ

มันแทนการเกาพี่

บางคนคือชอบเกาแล้วเดี๋ยวแผลถลอก
เล็บเราสกปรกทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปสู่ผิวหนัง

แทนที่เราจะเกาเราก็ใช้ตัวนี้นี่แหละ
ที่จะลดอาการคันแบบแต๊ดอย่างเงี้ยแทนอย่างงี้
ทายาหม่องยี่สิบกล่องก็ไม่หาย

หรือว่าจะไปลองหาในเน็ตก็ได้นะ

ใช้เนื่องจากว่าอะไรคือเวลาเขาคันเขาเกา
แล้วบางทีคือเขาเกาแบบเขาไม่ยั้งไง
แล้วบางทีเป็นแผลอะไรอย่างนี้

อันนั้นเนี่ยประมาณพันสามร้อย
ก็ลองหาดูนะคะ หาซื้อดูนะคะ

มาหลังจากที่เราลดอาการคันกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ เรามาทาตัวให้หอมๆไล่ยุงกันดีกว่า ถ้าสมมติว่าใครเอาอย่างอ้นเนี่ยเป็นคนแพ้น้ำหอม ฉีดไปก็ขึ้นผื่นปืดปืด ใช่เป็น คนแพ้น้ำหอมเป็นคนแพ้แพ้ทุกอย่างสารหอมอะแพ้หมด เพราะฉะนั้นก็เลยทางออกก็เลยอย่างเงี้ย จริงเหรอ พี่

มีนะคะ ห้า โลชั่นนะคะ

กลิ่นหอมติดทนนานมาฝาก

นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงถึงเจ็ดโมงเช้าอีกวันหนึ่ง
เฮ้ย ก็ใช่ก็นี่ไงแบรนด์แรกตัว เจ

เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปลองซื้อมาทาดูว่า
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยหอมหอมอ่อนๆ เคยใช้หอมอ่อนๆหอม จริงเหรอพี่

หอมทารกอะหอมเด็กๆเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบรนด์

ได้ ใช่ไหมคะ อ่าแบรนด์ J ต่อมาแบรนด์ M บ้าง ใช่ แบรนด์ J
ที่เป็นแบรนด์ที่รวบรวมกวาดนะ

ทุกคน อยู่ตรงทางด่วนพระรามเก้า สมมติว่านี่คือโรงพยาบาลปิยเวช
มาปิยเวทอยู่นี้ข้างบนคือแบรนด์นี้เลยตลอด
แล้วก็มีแต่แบบนางเอกแถวหน้าเวียนกันตลอดเนอะ
พี่ศรียังแอบคิดลึกเลยว่าเอ๊ะถ้าเป็นนางงามเนี่ยรวมรวมนางงาม
แต่เขาบอกว่าให้มีหอมแต่กลิ่นเป็นกลิ่นเลมอนนะ

คือเขาใช้ประโยชน์จากฟักข้าว

ไปเข้ามุมเลยป่ะไปเข้ามุมแล้วก็กลับมาทำงานต่อ

ไปถึงก็ซื้อง่ายแล้วล่ะแกแกอ่านแบรนด์เขาเลยเถอะ

คือความเข้มข้นของเขาเนี่ยเหมือนเนย
ก็คือว่าเหมาะสำหรับคนผิวแห้งมาก

เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อง่าย

แล้วก็กลิ่นของเขาคือจะเหมาะกับสาวหวาน
เพราะว่าเป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆนั่นเอง จ้ะ
แต่ไม่ใช่ว่าที่ผลิตไส้กรอกนะ

แบรนด์นี้เป็นยังไงคะพี่?

สามารถที่จะแบบดึงดูดเพศตรงข้ามได้ด้วย
เพราะว่าเพราะว่าเป็นกลิ่นหอมที่เขาเรียกว่ามัสคือเป็นฟีโรโมนของกวาง
แล้วก็มันจะดึงดูดกันเหรอ แกพูดเรื่องจริงปะเนี่ย เราก็จะดึงดูดกวาง ก็เนี่ยเขาเขียนไว้ เขาบอกมันทำมาจากฮอร์โมนกวาง ฮอร์โมนกวางก็ฟีโรโมนไง แล้วเราเป็นกวางไหมล่ะที่เราจะต้องดึงดูดกวางเข้าสู่ตัวเรานะ
ไม่ใช่แต่เขาคงเชื่อว่าฟีโรโมนของกวางเนี่ยมันกลิ่นหอม
เย้ายวนเข้าใจแล้ว ใช่ไง แล้วเขาบอกว่าเนื้อครีมอะซึมไวเออนะ
กองอยู่ตรงแถวผิวเนี่ยเนาะแบบทาไปแล้วก็ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
ลองดูนะคะในช่วงแบบว่าช่วงนี้ที่เอออยากตัวหอมๆดู
แล้วก็ในราคาที่ไม่แพงมาก ก็เลือกเอานะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรามีเมนูอาหารจานยักษ์นะคะ
ถ้าใครทานเล็กๆแล้วมันไม่สะใจมีแบบจานยักษ์เลยแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย
จะเป็นยังไงช่วงหน้านะคะ